คุณผู้ชมคะที่ชนบุรีค่ะสามีภรรยาทะเลาะกันค่ะ
ถึงขั้นที่ภรรยาเนี่ยเอามีดฟันมือสามีจนเกือบขาดเลยนะคะ
เห็นเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการที่โมโหที่อีกฝ่ายหนึ่งเล่นพนัน
แต่ต่างฝ่ายต่างโยนนะว่าก็เล่นพนันกันทั้งคู่อะไรแบบนี้นะคะ

แล้วมีใครมารู้กูไหมกูโดนไหน เดี๋ยวมึงอะมึงมึงต้องเอาเลือดปาก
โอ้โห
ตำรวจมาแล้วยังแบบแทบจะไม่หยุดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงประมาณสองทุ่มค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ค่ะที่โวยวายโวยวายอยู่
นางบุญญจิตอายุสี่สิบสองคือเธอเมาด้วยค่ะ
ตัวเธอก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวเต็มตัวไปหมด
มีคราบเลือดติดอยู่ที่เสื้อผ้า
เธอทำร้ายนายบัญชาอายุ๓๒
นายบัญชาเนี่ยนั่งเลือดอาบอยู่ที่ต้นไม้
นี่นะคะจนตำรวจสพเมืองชนบุรีต้องมาช่วย

ตัวคนเจ็บถูกมีดฟันแขนนะคะ
แขนขวาเกือบขาด
แขนซ้ายก็โดนที่หัวก็โดนเลือดเต็มเลย

ภรรยาติดพนันออนไลน์
ต้องโอนเงินจ่ายพนันทุกวัน

ทะเลาะกันรุนแรงอย่างที่เห็น
มีดฟันเลยเหรอ ทะเลาะเรื่องอะไรครับพี่ ทะเลาะเรื่องครอบครัวจับได้เล่นการพนัน อ๋อ

ไม่เป็นเมียโอนตังค์เล่นทุกวัน

บ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่แต่เห็นคราบเลือดนะคะ
เป็นหยดหยดหยดตามกำแพงตามอะไรเนี่ยค่ะ
เป็นบ้านปูนสองชั้นที่พื้นก็จะมีเลือดหยดอยู่
ทีมข่าวไปที่สพเมืองชนบุรีไปตามความคืบหน้าทางคดีด้วยค่ะ
ทีนี้ไปเจอ นางจงจงนามสมมุติอายุสี่สิบปี
เป็นน้องสาวของนางบุญยจิตหรือนางหนูคนที่ทำร้ายสามีนะคะ
คือไปเยี่ยมไปรอประกันตัวพี่สาวอยู่
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าโอ้โหจริงแล้วคู่นี้เขาอยู่กินกันมายี่สิบกว่าปีนะ
ไม่มีลูกด้วยกันเคยหย่ากันไปรอบหนึ่งแต่ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีก
ตัวสามีเนี่ยทำงานรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อย
แต่ตัวน้องสาวนางหนูก็บอกว่าก็ยอมรับว่าเขาทะเลาะกันลงไม้ลงมือกันบ่อย
จริงแล้วพี่สาวเธอโดนทำร้ายร่างกายมาตลอดนะ
บอกว่าจริงแล้วฝ่ายภรรยาโดนทำร้ายมาก่อนค่ะโดนทำร้ายมาตลอดเคยบอกให้เลิก
แต่ก็ไม่ยอมเลิกเลิกกันก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีก
ทีนี้ที่ฝ่ายชายบอกว่าทะเลาะกันเพราะพี่สาวเธอเล่นพนันออนไลน์ใช่ไหม
เธอบอกว่าก็ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า
แต่เท่าที่รู้ ก็เล่นด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ นี่ก็โยนไปที่ทางสามีด้วยที่บาดเจ็บอยู่อะค่ะบอกน่าจะเล่นด้วยกันทั้งคู่นะเพราะตัวสามีเนี่ยเป็นคนที่ถือเงิน อ้าว ผู้ชายอะกระทำมาโดยตลอดแหละ เวลาทะเลาะ

ผัวเขาเป็นคนถือเงินเงินในแอปจะเป็นเงินอยู่ในมือถือผัวเป็นหลัก
ซึ่งถ้าจะให้เมียเนี่ยผัวเขาก็จะเป็นคนบอกให้เมียโอน
ซึ่งเขารู้เห็นด้วยกันทั้งคู่การที่จะมาขโมยเงินไปเล่นอันนี้ไม่น่าใช่
ระหว่างที่ตำรวจควบคุมตัวนางหนูไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ก็ได้เปิดเผยว่าตลอดเวลาที่อยู่กินด้วยกันเนี่ยก็
สามีกดดันข่มเหงจิตใจทำร้ายร่างกายก็ทนมาตลอดวันเกิดเหตุสามีด่าสามีด่าแบบโอ้โหถึงขั้นสาปแช่งบุพการีเธอก็ทนไม่
ไม่ไหวฟิวส์ขาดก็เลยขอสั่งสอนสามีหน่อยเธอใช้คำนี้จริงๆนะคะบอกก็เลยสั่งสอนสามีไปหน่อยยืนยันว่าคราวนี้ไม่ละไม่กลับไปคืนดีด้วยละ แต่ตอนนี้ก็กังวลเรื่องคดีความแต่ที่สามีมาโยนความผิดให้เธอว่า
เธอที่เธอเล่นพนันออนไลน์อะมันไม่จริงนะ เพราะสามีเองก็เล่นพนันเหมือนกัน หนูกดดันมาเยอะ หนูเก็บเขาทำลายความ แล้วสิ่งที่เขามาแอบอ้างว่าหนูไปทำสิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่ได้
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เรื่องไอ้พนันใช่ไหมพี่ ซึ่งเขาก็เป็นคนเล่นด้วยไหม ใช่ เขาก็เล่นเหมือนกันนั่นแหละ
พี่แล้วคำพูดอะไรที่มันทำให้เราเหลืออด เขาด่าอุปการีหนูเขาดูถูกหนู
เขาว่าหนูทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่เคยให้เกียรติหนูเลยแม่หนูเป็นใคร
เขาก็มาด่า นอนสาบแช่งแม่หนูว่าหนูหนูเจ็บมาเยอะหนูเก็บมาเยอะ
วันนั้นหนูฟิลขาดแล้วพี่หนูเจ็บมาเยอะสิ่งที่เขาทำกับหนู
แต่เวลาหนูทำกลับแต่ทุกคนมาโทษว่าหนูเป็นคนทำอยู่คนเดียว
ไม่เคยได้มาแจ้ง เพราะว่าหนูไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โต
อืมนี่ขนาดอยู่กินกันมายี่สิบกว่าปีนะคะ สุดท้ายเนี่ยโอ้โห
มาทะเลาะทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ส่วนตัวสามีค่ะอาการบาดเจ็บตอนนี้
ตำรวจไม่สามารถติดต่อญาติได้ก็เลยอยากให้สื่อช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
ญาติทางฝ่ายชายมาแสดงตัวนะคะจะได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ส่วนทางฝ่ายหญิงนางหนูเนี่ยค่ะถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ส่วนมูลเหตุเดี๋ยวต้องรอฟังทางฝั่งคนเจ็บเขาด้วยนะ